ในช่วงสายของวันนี้ก็จะเริ่มมีการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
สำหรับงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่ประชาชนนั้นจะเดินทางเข้าไปนะครับ
ที่สนามม้านางเลิ้งนะครับแล้วก็ที่บริเวณสะพานพระปิ่นเกล้า
รวมทั้งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งจะเป็นจุดให้ประชาชนไปพักคอยได้
อันนี้ก็เป็นภาพบริการสดทั้งสามจุดตอนนี้นะครับ
เราพร้อมจะบรรยายงานกลับเข้ามาให้ทราบกันแล้วนะครับ
พาคุณผู้ชมเริ่มติดตามจุดแรกกันก่อนครับที่บริเวณสนามม้านางเลิ้งครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งจุดที่มีการจอดรถเอาไว้นะครับ
ให้ประชาชนนั้นได้ไปจอดรถเพื่อเตรียมเข้างานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ
ตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนเรียบร้อยแล้ว
ต้องไปจอดตรงนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนรถต่อไปยังพื้นที่การจัดงาน
รายงานสดเข้ามาจากสนามม้านางเลิ้งนะครับ
เก้าอี้นับพันตัวเต็นต์กันแดดและจุดบริการน้ำดื่ม
ถูกวางเต็มพื้นที่ที่สนามม้านางเลิ้ง
เพื่อรอรับประสบนิกรชาวไทยที่เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ
โดยส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงที่นี่เวลาประมาณเก้านาฬิกาค่ะ
ส่วนบรรยากาศการเตรียมความพร้อมด้านหลังดิฉันนี้นะคะ
คือบรรยากาศของโรงครัวพระราชทานค่ะ
ที่มาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนนะคะ

ซึ่งโรงครัวที่นี่เขากำลังขมักเขม่นนะคะ
ในการเร่งทำข้าวกล่องสี่หมื่นกล่องเสร็จให้ทันภายในช่วงเที่ยงนี้ค่ะ
ซึ่งข้าวกล่องการจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
คือการบรรจุข้าวใส่ไปในกล่องค่ะ
แม้ว่าจะดูง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ
มีการทำงานเป็นทีมทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ
อย่างคุณพี่ท่านนี้ก็ใส่ข้าวใส่ข้าวเสร็จแล้วก็ส่งต่อเพื่อไปให้แพ็ค กลับนะคะ

ข้าวทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
ปรุงเองหุงเองทุกกระบวนการนะคะ
หลายคนไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
เพื่อมาทำกับข้าวนะคะให้เสร็จสี่หมื่นกล่องภายในช่วงเที่ยงค่ะ
โดยข้าวกล่องแต่ละกล่องนะคะจะถูกส่งไปยังพื้นที่ต่าง
ให้กับประชาชนที่มาร่วมนะคะ
งานรวมถึงจิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่อื่นอื่นที่
ปฏิบัติงานหน้าที่กันในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ครัวดีกว่าค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ

หลายอย่างเลยพี่เชอรี่ค่ะถามหน่อยค่ะว่า
เอ๊นี่เรามาทำจิตอาสาที่นี่กี่วันแล้วคะ

ใช่ค่ะก็คือมาเริ่มตั้งแต่เตรียมสถานที่
จนกระทั่งของลงวัตถุดิบลง
ถ้าเวลาว่างเราก็คือเข้าไปช่วยทำวัตถุดิบ

มีตั้งแต่หั่นล้างอะไรพวกนี้ค่ะ
จนกระทั่งประกอบลงไปทำอาหาร
เชอรี่นี่เป็นคนจากจังหวัดไหนคะ

อยู่กรุงเทพอย่างนี้ต้องลางานไหมคะ

ที่นี่มีที่ให้พักนอนค่ะ

แต่ว่าพี่จะได้ไปเช่าโรงแรมใกล้ตรงนี้
ทุ่มแรงใจแรงกายมาก
ทำไมถึงตัดสินใจทุ่มแรงกายแรงใจ

อืมเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
ค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ

เหนื่อยไหมมีความสุขมากกว่าค่ะ

หลายคนไม่ได้นอนนี่เป็นยังไงคะ

เพราะว่าทุกคนก็จะรู้หน้าที่ว่าตัวเองจะทำอะไร

ก็จะมาช่วงดึกหน่อยค่ะ

เราก็จะต้องเริ่มมารันกันตั้งแต่ตีหนึ่ง
ใช่ค่ะเพื่อหกโมงเช้า
ให้สามารถออกไปได้ครบตามจำนวน
โอเคค่ะปิ๊งขอรบกวนเท่านี้นะคะ

แนงไก่อร่อยไหมคะ

ชิมแล้วเหรอคะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะอย่างที่บอกนะคะแม่ครัวที่นี่นะคะ
เขาปรุงเองนะคะแล้วก็วัตถุดิบก็ดีด้วยนะคะ
แล้วก็รวมถึงทำงานเป็นทีมค่ะเป็นทีมยังไงนะคะ
ขออนุญาตโชว์ด้านนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้
คือขั้นตอนการ หั่นผักสับผัก ปอกกระเทียมนะคะ
เหมือนจะเป็นเรื่องง่ายง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าปอกกระเทียมกันแบบ
นับพันนับหมื่นค่ะแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความสะอาด
เน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะคะรวมถึงวัตถุดิบด้วย
จะเห็นได้ว่าแม่ครัวแต่ละคนนะคะ ประสบการณ์มากจริงค่ะ
แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งกันดีกว่านะคะในจุดนี้นะคะคือจุดการปรุงค่ะ
ก่อนที่จะแพ็คทุกอย่างนะคะ ไปส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนได้รับประทานกันค่ะ
เป็นพ่อครัวสองคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปทางนี้ดีกว่านะคะ
ชื่ออะไรคะ อ๋อชื่อตั้มครับ พี่ล่ะคะ แป๊ะครับ แป๊ะนะคะ
เป็นพ่อครัวทำอาหาร งานนี้ทำไปกี่เมนูแล้วคะ โอ้โห ต้องมีตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด
เริ่มเริ่มให้เจ้าหน้าที่แจกกับเจ้าหน้าที่ครับก็มียี่สิบเมนูแล้วฮะ
ยี่สิบเมนูเล่าคร่าวหน่อยได้ไหมคะเมนูอะไรบ้าง อ๋ออย่างนี้
อย่างยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะเป็นพะแนงน่องไก่ ครับ
แนงหมูพะแนงเนื้อหมูนะฮะมัสมันนะฮะแล้วก็มีพวกผัดซีอิ๊ว
เมนูเส้นก็มีพวกผัดซีอิ๊วแล้วก็ผัดวุ้นเส้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
เริ่มหิวอีกรอบแล้วค่ะบรรยายคร่าวได้ไหมคะว่าสูตรในการปรุงนี่ต้องพิเศษพิถีพิถันอย่างไรบ้างคะ
ส่วนในการปรุงต้องเชฟแป๊ะเลยฮะจะชำนาญเรื่องการปรุงมาก
เชฟแป๊ะคะถามว่าในการขั้นตอนการปรุงค่ะต้องมีสูตรไหมหรือว่า ครับ
ตามใจชอบมีสูตรฮะมีสูตรฮะก็จะมีขนาดก็สูตรแต่
น้ำพริกนะฮะ ตวงจาก ขนาดกระทะใหญ่เนี่ยใช้น้ำพริกมุดแปดถุง

บริจาคช่วยกันทำฮะ ไม่ใช่ครับ ยังไงก็อร่อย อร่อยแน่นอนครับ ค่ะ มาร่วมแบบเอ่อตรงนี้

อะไรที่ทำให้เรามา อ๋อมา
มูลนิธิกับหลวงปู่พุทธอิสระครับ
ท่านมาก็มากับท่านครับ
อย่างที่เห็นนะคะว่ามีหลายฝ่ายนะคะก็มาร่วมทำโรงครัวค่ะ
สำหรับประชาชนนะคะที่สนใจที่จะนั่งรถชัตเทิลบัสนะคะมาลงจุดจอดที่สนามม้านางเลิ้ง
หรือว่าจุดจอดอื่นอีกหกจุดนะคะ
สามารถตรวจสอบเส้นทางการเดินรถได้ที่เว็บไซต์ของคอสมก
ซึ่งเขาให้บริการฟรีนะคะตั้งแต่เก้านาฬิกาไปจนถึงยี่สิบสองนาฬิกา
ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนะคะ
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามม้านางเลิ้งค่ะ